คุณผู้ชมคะพาไปดูต่อที่สงขลาค่ะ
ที่สงขลาเนี่ยคือเขาบอกว่าช่วงนี้ฝนทิ้งช่วง
ทีนี้พอฝนทิ้งช่วงลิงลิงสแหมด
มันก็จะหาแหล่งน้ำแล้วก็จะไปหาน้ำกิน
ทีนี้ค่ะมันก็เลยไปกินน้ำในแท้งน้ำ
ปกติแท้งน้ำมันจะมีฝาปิดใช่ไหมคุณสุดสกุล
แต่เนี่ยคนมาขโมยฝาปิดแท้งน้ำ
ทีนี้พอฝามันเปิดลิงมันลงไปกินน้ำ
แล้วมันขึ้นมาไม่ได้นอนตายอยู่ในแท้งน้ำนี่เป็นสิบตัวเลยนะ
นี่เป็นคลิปที่อาจารย์วัญญานีสุวรรณชาตรีหรือว่าอาจารย์ก้อ
อาจารย์ก้อเนี่ยนะคะเป็นทีมนางฟ้าหมาจรสงขลา
แล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มอาสาช่วยเหลือสัตว์ทุกชนิดในสงขลา
คนที่สงขลาจะรู้จักอาจารย์ก้อ
ซึ่งตอนที่อาจารย์ก็ไปให้อาหารลิงตรงเชิงเขาตังกวนอยู่ใกล้กับวิหารแดง
ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในเขตเทศบาลนครสงขลา
ไปเจอคุณลุง คุณลุง แกไปเดิน ออกกำลัง กายบนเขา ลงมาซึ่งปาก ทางแท้งน้ำนี้ จะเปิด ทั้งสอง
แล้วลุงก็บอกว่าเนี่ยมันมีลิงเนี่ยนะจมแท้งน้ำสองแท้งตายเป็นสิบตัวเลย
โอ้โห แล้วตอนนั้นที่ขึ้นไปเนี่ยพยายามช่วยลิงออกมา
ช่วยมาได้สามสิบกว่าตัวนะคะ
วิธีการของเขาคือยื่นไม้ลงไปในแท้งน้ำ
ลิงที่มันยังพอมีเรี่ยวแรงเกาะเกาะกิ่งไม้แล้วก็ปีนขึ้นมา
ตัวอาจารย์เนี่ยอาจารย์ถ่ายคลิปเหตุการณ์มาให้ด้วยคุณผู้ชม
เอาจริงพอได้ดูแล้วก็สะเทือนใจค่ะ
เหม็นมาก แมลงวันถึง ซึ่งน่าจะ เป็นประมาณ สี่ห้า วันแล้วอะค่ะ
คนเขาก็เห็นคลิปนี้แล้วก็สงสารมันเนี่ยนะคะ
เมื่อเช้าค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลนครสงขลาก็ขึ้นไป

แท้งน้ำไปเจอพวกซากฝูงลิงสแหมดลอยตายอยู่สิบห้าตัว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตักซากลิงทั้งสิบห้าตัวขึ้นมาจากแท้ง
เพราะว่ากลิ่นมันเริ่มเหม็นแล้วน่าจะตายมา สี่ถึงห้า วันแล้วอะค่ะ
แล้วก็เอาซากมันไปขุดหลุมฝังกลบบริเวณชายป่าบนเขาตังกวน
โดยนายกเทศมนตรีนครสงขลาคือนายสมศักดิ์ตันติเสรณี
ก็บอกนะคะบอกว่าสาเหตุที่ฝูงลิงตกไปในแท้งน้ำ
น่าจะมาจากที่ลิงพากันกระโดดลงไปหาน้ำกิน
ช่วงที่ฝนทิ้งช่วงเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีแหล่งน้ำ
แล้วพอมันลงไปปั๊บก็ขึ้นมาไม่ได้ปีนขึ้นมาก็ไม่ได้จมน้ำตาย
ก่อนหน้านี้ ที่แท้งตรงนี้เราก็ถามนายกเทศเหมือนกันนะว่า
ท่านคะแล้วทำไมไม่มีฝาเฝอปิดอะไรให้เรียบร้อย
ลิงมันจะได้ไม่ลงไปท่านก็บอกว่าจริงมี
คือมันมีฝาปิดเรียบร้อยแหละแต่คุณเชื่อไหมล่ะมีคนมาขโมย
ขโมยไอ้ฝาปิดแท้งน้ำเนี่ยไปลิงมันก็เลยกระโดดลงไปข้างในได้
แล้วก็เลยถามนายกเทศคะแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อ
ท่านนายกเทศก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะสั่งให้ทีมสร้างฝาปิด
คราวนี้จะเอาเป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็กเลยเอาให้แน่นหนาเลย
จะได้ไม่มีคนมาขโมยไปอีกแล้วลิงเนี่ยก็จะได้ไม่เปิดได้ด้วยนะ
ก็คือปิดให้มันแน่นลิงจะได้ไม่กระโดดลงไปในแท้ง
ซึ่งฝูงลิงสแหมดที่เขาตังกวนแล้วก็เขาน้อยเนี่ยนะคะอยู่ตรงข้ามกัน
มีอยู่ประมาณนักสี่พันตัวได้คุณผู้ชม
เขาจะแบ่งกันเป็นฝูงมีทั้งหมดห้าฝูง
ชาวบ้านก็จะเอาอาหารมาให้ประจำตามจุดที่เทศบาลเขากำหนดเอาไว้ตลอด
แต่ว่าลิงที่ตกไปในแท้งเนี่ยเป็นฝูงลิงที่เขาหากินอยู่บริเวณวิหารแดง
ช่วงหน้าแรงฝนทิ้งช่วงเขาขาดน้ำไม่มีแหล่งน้ำ
ก็ลงไปหาน้ำดื่มแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้
มันก็เลยกลายมาเป็นข่าวสลดแบบนี้

สงสารเขาส่วนหนึ่งก็เป็นฝีมือของมนุษย์เนี่ยนะฮะ